คุณผู้ชมคะเรื่องราวของแม่ผัวกับลูกสะพ้าย
เราจะเห็นกันอยู่บ่อยเรื่องของความที่อาจจะไม่ลงรอยกัน
คราวนี้เกิดขึ้นในบ้านเราคือที่จังหวัดเชียงใหม่

คือลูกสะพ้ายมีปัญหากันกับแม่สามี
แล้วโมโหเอามีดแทงอกแม่สามี

ใช่ค่ะจนแม่สามีเสียชีวิตนะคะ
โดยตำรวจภูทรแม่ปิงก็รุดไปตรวจสอบ

หมู่บ้านจัดสรรหรูแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
พอไปถึงแล้วก็พบศพนางจุงจาอัน
อายุ เจ็ดสิบหก ปีสัญชาติเกาหลี

คือสภาพเนี่ยมีมีดปลายแหลม
เป็นมีดทำครัวเนี่ยนะคะปักอยู่ที่อก
แล้วก็เจอลูกของผู้ตายคือนายไบรอันลี
นายไบรอันเนี่ยสัญชาติเขาได้รับสัญชาตินิวซีแลนด์นะ
ลูกชายวัยห้าสิบสี่ปี
จดหมายอยู่สองฉบับยืนรอตำรวจอยู่
ทีนี้มาดูเนื้อหาในจดหมายกันบ้างนะคะ
เขียนด้วยลายมือของนางสาวซองฮีปั๊ก
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สัญชาติเกาหลี
เขียนเอาไว้ก่อนที่จะลงมือฆ่า
คุณผู้ชมหมึกสีน้ำเงินเนี่ยเขียนว่าถูกแม่สามีดุดา
แล้วก็แม่สามีไม่ชอบมีเรื่องกันมาตลอดเลย
เลยใช้มีดทำครัวแทงจนแม่สามีเสียชีวิต
ส่วนอีกฉบับหนึ่งที่เป็นปากกาสีแดงหมึกสีแดงเนี่ยนะคะ

ก็ระบายสาเหตุที่ได้ลงมือฆ่าแม่สามี
แล้วก็ขออภัยสามีรวมถึงแม่ของสามีด้วยนะคะ
จากการสอบสวนก็ทราบว่าบ้านหลังที่เกิดเหตุ
เป็นบ้านที่นายไรอันลีมาเช่าอยู่กับฝ่ายหญิง
แล้วก็ไปรับแม่ของนายไบรอันมาจากเกาหลี
อยู่ที่บ้านนี้ได้ประมาณสี่เดือน
คุณแม่เป็นโรคอัลไซเมอร์
แล้วก็ไม่ชอบลูกสะพ้ายที่ผ่านมาก็มีปากเสียงกันตลอดเลยค่ะ
พยานข้างบ้านรอปภของหมู่บ้าน
ก็ให้การตรงกันนะว่าแม่สามีกับลูกสะพ้ายเนี่ย

แล้วล่าสุดก็คือช่วงตีสามที่ผ่านมาก็ทะเลาะกันอีกค่ะ
ทีนี้รอปภแล้วก็ตำรวจสายตรวจมาตรวจสอบ
ตอนนั้นก็เห็นว่านางสาวซองมีอาการเครียด
แล้วก็ศีรษะแตกก็ยังไม่รู้ว่าก่อเหตุ
ก็เลยมีการนำตัวส่งโรงพยาบาล
และจากการสอบสวนผ่านทางล่ามกงศูนย์ก็ทราบนะคะ
ว่าทางฝั่งแม่สามีผู้ตายมีฐานะดี
แต่ว่าช่วงหลังผู้ตายก็ไม่สบาย

ก็มาขอพักอยู่กับลูกชายที่เชียงใหม่
ทีนี้ตอนมาอยู่ด้วยกันช่วงสี่เดือนที่ผ่านมา
ก็เป็นไม้เบื่อไม้เมาไม่ลงรอยกับลูกสะพ้ายตลอด

ซึ่งพอตำรวจสืบทราบข้อมูลแบบนี้แล้ว
ตอนนี้มีการตามตัวไปอายัดตัวนางสาวซองที่โรงพยาบาล
เพื่อที่จะดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ